ชนบุรีมีเรื่องหึงหวงอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ
คือฝ่ายชายไปจับได้ว่าเมียอาจจะมีคนอื่น

เคลียร์กันไม่ดีไม่ลงตัวลงมือทำร้าย
ผู้ชายเนี่ยเขาอ้างว่าตบไปทีนึงเตะชายโครงไปทีนึง
ทำไมเมียตายอะ เสียชีวิตเลยคุณผู้ชมฮะ
ตอนกู้ภัยไปถึงพยายามปั๊มหัวใจก่อน
แต่ก็ยื้อไว้ไม่ไหวครับ
เหตุเกิดในห้องแถวชั้นเดียวตะบนคลองตำรุอำเภอเมืองชนบุรีครับ

กู้ชีพโรงพยาบาลชนบุรีกับกู้ภัยไตรคุณธรรมต้องเร่ง
ปั๊มหัวใจนางสาวไพรินอายุยี่สิบสามปีเองนอนสลบหน้าห้องพัก
แล้วชายโครงซ้ายของเธอมีรอยเขียวช้ำด้วย
ทั้งตาทั้งหน้าบวมปูดเขียว
หน้าผากมีรอยเจาะด้วยนะคุณผู้ชม

เป็นแผลเลยอาการสาหัสครับ
แล้วก็นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลวิพารามอมตะนคร
แต่ว่าเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
คนก่อเหตุคือเสถียรอำศรีรำอายุยี่สิบเก้าปีก็เป็นสามีของคุณไพลินนี่เอง
ตำรวจคุมตัวในเสถียรไปสอบปากคำที่โรงพักชนบุรี
เจ้าตัวรับสารภาพนะว่า คือผมมาจับได้ว่าเมียผมมานอกใจไปมีชายอื่น
ก็เลยจะมาตกลงเลิกกันแต่ดันทะเลาะกันซะก่อน
ผมว่าตบเมียไปครั้งหนึ่งหัวฟาดพื้นเลยแล้วก็เตะพับซ้ำเข้าไปที่ชายโครงอีกหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง
ตบแล้วหัวฟาดพื้น อ่าโอเค

แล้วผู้หญิงหัวไปฟาดพื้นแล้วก็เตะพักเข้าไป

เธอเสียชีวิตเลยนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไป

ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตายเพื่อดำเนินคดีครับ